ไทยรัฐทีวีเปิดศักราชใหม่ให้คุณได้ลุ้นไปด้วยกัน
ขอเชิญชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ลุ้นกันได้ทุกงวดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เริ่มงวดแรก สิบเจ็ด มกราคมนี้ สิบสี่ถึงสิบหก นาฬิกา